ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้เรายังคงตามกันต่อกับประเด็นใหญ่ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ส่งผลกระทบกับผู้บริโภคโดยตรงก็คือเรื่องของอาหารเสริมยี่ห้อลีนนะครับ
ซึ่งแน่นอนทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วถึงสี่ราย
มีสารต้องห้ามต่างมีการสวมออยปลอมด้วย
ใช่ค่ะ นะฮะทีนี้ก็มีคำถามตามมาว่าอ้าวที่ผ่านมาเนี่ยการทำงานของอย.เป็นยังไงทำไมถึงปล่อยให้หลุดรอดมาแบบนี้นะฮะ
ติดตามพร้อมกันเลยครับกับคุณสุภาพคลี่ขจายครับ
ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณมิ้นครับ

อย่างที่คุณก๊อฟตั้งคำถามว่า ที่ผ่านมาทำอะไรกันอยู่
มันเกิดอะไรขึ้นกับการทำงานของหน่วยงานที่ชื่อว่าออย.
ทำไมถึงปล่อยให้มีเรื่องขนาดนี้บานปลายเยอะแยะไปหมด
ถ้าท่านดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์เช้าวันนี้
หลายฉบับน่ากลัวครับ
อาหารลดอ้วนตายแล้วสี่
ชี้ลีนอันตราย
ลีนนี่เป็นยี่ห้อหนึ่งของอาหารเสริมที่

อีกฉบับหนึ่งใกล้เคียงกันครับ

เรียกสอบหมอบอลเมจิกสกิน อันนั้น
หมอบอลก็คือหมอที่ไปไปรีวิว
อยากให้ดูรายละเอียดที่

แถลงข่าวเมื่อวานหน่อยครับ

ไปยังประชาชนถึงอันตรายของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมยี่ห้อลีน

ได้ตรวจพบสารต้องห้าม
ที่อาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตสองชนิด

กับอีกตัวหนึ่งไฮโดรคลอราย
ในวงการแพทย์เขารู้กันอยู่ว่า
สารสองตัวนี้มีฤทธิ์กล่อมประสาทส่วนกลาง
กินเข้าไปแล้วทำให้รู้สึกไม่อยากอาหาร

ก็กินอาหารน้อยลงหรือไม่กินอาหาร
พอไม่กินอาหารมันก็ผอมสิครับ
แต่ว่าผลข้างเคียงมาเนี่ย
มันมีผลข้างเคียงสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด

พลตรวจเอกวีรชัยทรงเมตตาบอกว่า
ได้ยกเลิกการผลิตไปแล้วนะครับ

แต่ยังพบว่ามีความพยายามจะลักลอบ
นำข้าวมาผสมกับอาหารเสริมต่างๆอยู่
เพราะถ้าทานต่อเนื่องสองสัปดาห์
มันอาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกาย

ทีนี้ข้อมูลที่บอกว่าเสียชีวิตไปแล้ว สามสี่ รายเนี่ยเป็นยังไง

ลายแรกเนี่ยยี่สิบแปดมีนาโน่น
ที่พื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี
รายที่สอง หก เมษา
พื้นที่สนปทุมวันกรุงเทพนี่แหละ
แล้วก็เสียชีวิต
รายสุดท้ายเมื่อ ยี่สิบเจ็ด เมษานี่สามราย
แล้วก็บวกอีกสี่ลายที่ล่าสุด
ทั้งสามรายเนี่ยผู้ตายมีอาการต่างคล้ายกัน
คือมีผลข้างเคียงของสารต้องห้าม
ที่ตรวจพบในผลิตภัณฑ์ยี่ห้อนี้แหละ
หลังจากทานไปได้ประมาณ สิบ วัน ยี่สิบ วัน

รองผู้บัญชาการบอกต้องรอพิสูจน์ให้ชัดอีกทีนึง
แล้วถ้าพิสูจน์ตรวจพบว่าสาเหตุการตาย
มีเหตุมาจากอาหารเสริมดังกล่าวเนี่ย

ฆ่าคนตายเจตนากับเจ้าของผลิตภัณฑ์ครับ

แล้วอีกข้อมูลหนึ่งเขาบอกว่า

ฟังข่าวอ่านข่าวแล้วท่านผู้ชมคิดอะไรอยู่ครับ
ออยนั่นเป็นองค์การสำนักงานอาหารและยา
สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา

อย. เขามีไว้ปกป้องคุ้มครองสุขภาพของประชาชน
จากการบริโภคอาหารและยา

ใครจะผลิตยาขึ้นมาออกจำหน่ายเนี่ย
ออยต้องไปตรวจว่า
ส่วนผสมของยานั้นเนี่ย
ต้องไม่เป็นอันตราย
มีคุณภาพจริงตามที่กล่าวอ้าง

ใครจะโฆษณาสินค้าหมวดอาหารและยา
จะต้องได้รับคำอนุญาตจากออยก่อน
คิดคำโฆษณาอะไรขึ้นมายังไงขอดูสิ

ว่าที่คุณคิดขึ้นมานั้นเนี่ย
ถ้อยคำโฆษณามันเกินจริงหรือเปล่า

นี่เขามีหน้าที่ต้องตรวจตรา
แล้วบอกเป็นความรู้ไว้นิดหนึ่ง

เพราะรองเท้าสุขภาพจะโฆษณาว่า

ควบคุมชั้นของการผลิต

ไม่มีสารที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ

โฆษณาแล้วจะต้องไม่หลอกลวง

ถ้าปฏิบัติตามหน้าที่
เหตุการณ์นี้มันจะเกิดยังไงครับ

นำเข้าเนี่ยมันเอาเข้ามาได้ยังไง

นี่ถ้าไม่มีเรื่องนี้ขึ้นมานะ

เพราะว่าไปกินอาหารเสริมลีน

เรื่องมันแดงขึ้นมาก่อนแล้วไปตรวจ

และการเอายี่ห้อน้ำปลา

ต้องตั้งคำถามตัวโตเลยว่า

หรือปฏิรูปองค์กรใหม่

แล้วดูซิว่าจะแก้ปัญหาให้ประชาชน

หาคนมาเป็นเลขาออย

เป็นที่บุคลากรไม่เพียงพอ

สำหรับระบบราชการบ้านเรา

ก็ต้องเพิ่มบุคลากรให้เขา

มีช่องทางการขายเยอะแยะไปหมด
มีช่องทางการโฆษณาที่ต้องไม่

แล้วจะทำยังไงเพิ่มคนสิครับ

ฝ่าฝืนติดคุกทำผิดติดคุก
ผลิตยาปลอมติดคุกปลอมออยาวติดคุก

ถ้าโทษแรงขนาดนั้นแล้วเนี่ย

ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคราวนี้จะบอกว่า
ไม่ทำอะไรเลยแล้วอยู่กันอย่างนี้ไม่ได้ครับ
ประชาชนเขาเดือดร้อนเขาอันตราย
แล้วข้อมูลที่อยากจะพูดซะอีกเรื่องก็คือว่า
คนไทยเนี่ยเวลาเราไปอ่าน

คนไทยเนี่ยบริโภคยากินยามาก

แต่น่าจะมากในอันดับต้น
เดี๋ยวนี้ไปหาหมอทีนึงให้ยามาเป็นกรรมเป็นกรอบนะฮะ

โรงงานผลิตยาบ้านเราก็เยอะแยะ
ยาที่เขาผลิตที่เมืองนอกเนี่ย

เพราะเขาคอยระมัดระวังสุขภาพคนของเขา
แต่บ้านเราใครผลิตยาอะไรออกมา
เชิญเลย มาขายเมืองไทยได้หมด

เขาห้ามขายหรือขายโดย
ต้องให้แพทย์สั่งมาบ้านเรา

เราไม่ระมัดระวังคุ้มครองประชาชน
คนที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองสุขภาพประชาชน
บางทีก็ไปมีเอี่ยวกับโรงงานผลิตยา

ออกมาเถอะโรงงานผลิตยาก็

โรงพยาบาลหมอก็ต้องสั่งยายี่ห้อนั้นมากเพื่อ

ขายยาได้มากเซนเขาก็
มีน้ำใจกับคนที่สั่งยามาก

ปีหนึ่งเนี่ยงบประมาณที่ประเทศไทย
ต้องสั่งยาซื้อยาผลิตยากินยากันเนี่ย

และนับวันยิ่งหนักข้อขึ้น
จนกระทั่งหมอเองออกมาพูดว่า
เดี๋ยวนี้เรามาถูกทางหรือเปล่า
เขาถึงได้คิดเรื่องแพทย์ทางเลือกไงครับ

มีทางเลือกอื่นในการรักษา

รื้อระบบสุขภาพใหม่ทั้งหมด

ออยเนี่ยเอาก่อนเลย

แล้วดูว่าจากนี้ไปจะทำยังไง

เงียบไปสักพักหนึ่งไม่มีข่าว
มันก็กลับมาหลอกกันเหมือนเดิมอีก
โฆษณาเท็จกันเหมือนเดิมอีก

มาทำอะไรต่ออะไรกันเหมือนเดิมอีก

เอาละนี่คือขีดเส้นใต้เรื่องนี้

ผมคิดว่าเรื่องนี้ถ้าเราไม่ตามต่อ

รีวิวว่าทานได้เลยฮะอาหารพวกนี้ ยังงงอยู่เลยเนี่ย เออ แล้วเขามั่นใจมากว่าตรวจสอบอย.ได้ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือคำโฆษณา แล้วถามว่าลูกค้าผู้บริโภคไปตรวจสอบ เออเออ

หรือจริงแล้วมันควรจะมีออย.

งั้นปิดเป็นความลับต่อไปดีไหมคะแล้วก็จะโดน
โจมตีกันต่อไปแบบนี้นะคะ อย. ต้องออกมาทำงานเชิงรุกบ้างแล้วนะคะ